มวยไทยศึกใหญ่ของเวทีราชดำเนินเมื่อวานนี้

นักมวยไทยยอดเยี่ยมของทุกสถาบันครับ
ไฟต์สำคัญนะครับระหว่างปืนกลตอสุรัตน์นักชกฟอร์มสดชนะมา สิบเอ็ด ไฟต์ติดต่อกันนะครับ
และเป็นเจ้าของแชมป์ หนึ่งร้อยสิบห้า ปอนด์ของศึกยอดมวยไทยรัฐและเวทีราชดำเนิน
ปีนี้คว้ารางวัลยอดมวยไปแล้ว หก สถาบัน
เกมคู่นี้ช่วงยกหนึ่งและยกสองปืนกลชิงออกแข้งได้น้ำได้เนื้อนะครับ
ส่งผลให้ยกสามและยกสี่พระจันฉายที่ตกเป็นรองต้องมาเร่งเตะเร่งต่อย

กลายเป็นฝ่ายปืนกลที่เอาชนะคะแนนไปได้
รวมถึงยังเป็นตัวเต็งที่จะกวาดรางวัลยอดมวยทุกสถาบัน
ซึ่งตอนนี้เหลือของสมาคมผู้สื่อข่าวกีฬาแห่งประเทศไทยและสยามกีฬาอวอร์ด
ซึ่งก็เตรียมสร้างประวัติศาสตร์ต่อจากนักชกรุ่นพี่อย่าง

รวมทั้งอนุวัฒน์แก้วสำริดด้วยครับ